คุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครนายกพาไปดูที่ร้านร้านหนึ่ง
บอกเลยว่าดีมากเขาบอกว่าขายดีเพราะกระทะ
มันเป็นไปได้ยังไงไปดูสิครับ
เห็นกระทะไหมล่ะ เอาแล้วเขาจะทอดจะผัดจะต้ม

อ่ามันมีที่มาที่ไปร้านนี้ครับก็เป็นร้านน้ำปั่น
แต่ต้องมีกระทะเอาไว้แบบนี้เพื่อขายดี
ที่นี่คือบริเวณซอยสำเนาฟาร์มปลาหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกไปเจอกับเจ้าของร้านที่เขาเปิดร้านขายน้ำปั่นแห่งนี้แหละครับ
เขาบอกว่ามีของดีของเด็ดกระทะนี่แหละค่ะกระทะลงยันค่ะ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเอากระทะลงยันนี้นะคะไปห้อยอยู่ตรงเสาไฟฟ้าข้างบ้านนั่นแหละ
ห้อยเอาไว้แบบนี้เลย ขายดีจริงไม่เชื่อไปถามป้าทองสุกบัญชิตอายุห้าสิบเจ็ดปี
ก็เจ้าของบ้านหลังนี้เขาเล่าให้ฟังว่าตัวเธอรู้จักกับพระอาจารย์ปรีชาหรือว่าหลวงพ่อชิด
เอาเป็นญาติกัน วันหนึ่งหลวงพ่อมาที่บ้านแล้วทำพิธีเปิดร้านน้ำปั่นให้
เธอเปิดร้านขายน้ำปั่นอยู่ตรงนี้ หลวงพ่อบอกให้ตัวเธอน่ะไปหากระทะที่เป็นของแม่บ้ายในหมู่บ้านมา
เพื่อจะทำการลงยันเรียกทรัพย์ให้จะได้ขายดี
พอตนได้กระทะนี้มานะโอ้โหพระอาจารย์ก็ปลุกเสกลงยันให้อย่างดี
ก็เลยทำการแขวนกระทะอันนี้ไว้ที่เสาไฟฟ้าข้างบ้าน
ใครที่ขับผ่านไปผ่านมาโต๊ะใจโอ้ยกระถัง
กระทะกระทะ เดี๋ยวคิดว่าเอากระทะไปตากเอาไว้อะไรบนเสา

ไม่ใช่คือเขาดูชัดอยู่แล้ว
เขาก็เลยดูตลอดข่าวแล้วก็นี่มีข่าวออกพอดี
ทำเล่นไปสองสาวชิสาใบตอง
เขาเคยได้โชคได้ลาบจากกระทะมาแล้วนะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าไปดูอีท่าไหนอะไรยังไง
แต่เขาบอกว่าเขาเคยได้โชคได้ลาบด้วยเหมือนกัน
ต้องขัดไหมต้องเอาไปขัดขัดถู
ถ้าขัดมันจะร้อนนะเพราะตากแดดเอาไว้อะดิ
แล้วเรื่องของเรื่องเขาวางไว้องศาดีแล้ว

จะบอกว่าขายดีเพราะกระทะได้โชคได้ลาบเพราะกระทะ
ก็ว่ากันไปมันไม่มีอะไรที่จะมาพิสูจน์กันได้
ใช่ เป็นที่พึ่ง ทางใจ ถ้า แขวนเอาไว้แล้ว

เป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจอย่างหนึ่งนะ